เทศบาลเมืองสิงห์บุรีบริการเรือรับส่งประชาชนเข้าออกบ้านน้ำท่วมฟรี
โดยนายนรงศักดิ์วิงวอนนายกเทศมนตรีเมืองสิงห์บุรีบอกว่า
ทางเทศบาลต้องการให้ประชาชนได้รับความสะดวกและปลอดภัย
พร้อมช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางเข้าออก
จึงจัดให้มีบริการรับส่งผู้ประสบภัยฟรี
โดยใช้ตัวเรือ สาม ช่วงเวลาได้แก่ หก นาฬิกาถึง เก้า นาฬิกา
สิบเอ็ดนาฬิกาถึงสิบสามนาฬิกาและ สิบหกนาฬิกาถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
ซึ่งจะมีท่าเรือดังนี้ท่าเรือที่หนึ่งคือท่าบางแคในเรือเร็ว
ท่าเรือที่สองท่าบางแคในเรือพายบริเวณใต้สะพานบางระจัน
ท่าเรือที่สามท่าวัดโพเงินบริเวณทางเข้าวัดโพเงินและซอยพิทักษ์ประชา
ท่าเรือที่สี่ที่ท่าชุมชนบางแคนอกบริเวณตรงข้ามอบจสิงห์บุรี
และท่าเรือที่ห้าท่าชุมชนบางกระบือบริเวณใกล้ซอยร้านท่าพระจันทร์
โดยมีเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองสิงห์บุรีคอยให้บริการฉีกตัวเรือ
และจัดให้ผู้ใช้บริการใส่เสื้อชูชีพก่อนลงเรือ
โดยเฉพาะเรือเร็วที่ต้องวิ่งบริการริมแม่น้ำเจ้าพระยาใหญ่